อวสารเจ้าพ่อคลองสามวานี่เป็นหนังเรื่องใหม่ซีรีส์เรื่องใหม่เหรอ?
เปล่าค่ะนี่คือชื่อปฏิบัติการของตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ค่ะคุณผู้ชมอวสารเจ้าพ่อคลองสามวาโจโจ้มีนบุรี ครับ
นี่ดูปฏิบัติการเขาหน่อยนะนี่เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะ
ชุดปฏิบัติการพิเศษสยบภัยรีตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เขาเปิดปฏิบัติการนี้ก็นำกำลังไปปิดล้อมไปตรวจค้นบ้านของโจโจ้มินบุรี
หรือว่านายธนกฤษศรีศักดิ์นอก ใช่คุณ นี่อาวุธครบมือเหมือนกันนะ
แล้วถามว่าทำไมต้องไปค้นบ้านเขาทำไมเขาเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับค่ะ
ก็ไปที่บ้านอยู่ที่ซอยหาทัยราชสิบหกแถวคลองสามวานั่นแหละ
ซึ่งตัวโจโจ้มีนบุรีหรือว่านายธนกฤษเนี่ยนะเป็นพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่
ในพื้นที่ภาคกลางถูกจับไปเมื่อ สิบสี่ ที่ผ่านมา
อยู่ในบ้านแต่ญาติพี่น้องเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
ทีนี้พอตำรวจเข้าไปตรวจค้นแบบนี้
ทางด้านผู้บังคับการตำรวจปรับปรามยาเสพติดหนึ่งเนี่ยนะคะ
พลตำรวจตรีพรพิทักษ์รู้ยั่งยืนเนี่ยท่านบอกแบบนี้
ปฏิบัติการเนี่ยนะตำรวจขยายผลห้าปีกว่า
คิดดูสิจับกลุ่มลูกน้องโจโจ้ได้พร้อมกับยาบ้า สองพัน เมตร
แล้วลูกน้องก็ซัดทอดซัดทอดมาถึงนาย
ก็คือโจโจ้หรือว่านายธนกฤษนั่นแหละว่าขนยามาจากภาคเหนือ
ตำรวจเขาก็ตามค่ะตามพฤติกรรมแกะรอยมาเรื่อย
จนรู้ว่านายธนกฤษเอายาบ้าเป็นแสนเม็ด
มาซ่อนไว้ในบ้านนี้ทีนี้บ้านนี้เหมือนเป็นจุดพักไง
พอมาถึงที่บ้านเขาก็กระจายต่อไปในพื้นที่ต่าง
ซึ่งตัวนายธนกฤษเนี่ยโดนจับพร้อมกับภรรยาเขาก็สารภาพ
บอกว่าบ้านพร้อมที่ดินหลังนี้ในซอยหาทัยราชเนี่ย
ราคา ยี่สิบสาม ล้านบาท

ตำรวจถามแค่สองจุดเนี่ยนะ
รวมแล้ว สี่สิบสาม ล้าน เอาตังค์ที่ไหนมาซื้อ
เขาก็ยอมรับว่าสองจุดเนี่ยเอาตังค์ที่ได้จากการขายยามาซื้อค่ะ

ไม่ได้มีที่มารายได้ไม่ได้จ่ายภาษีด้วย
ก็เงินที่ได้เงินจากยาเสพติดล้วนเลย
และการตรวจค้นครั้งนี้จับได้สี่คน
หลังจากนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ยังไม่หยุดอยู่แค่นี้ค่ะ

เพราะว่าปฏิบัติการแบบนี้มักจะมีภาคต่อนะคุณนะ
ในการหาผู้ร่วมขบวนการนะฮะ